เขาบอกว่าโจรขึ้นบ้านสิบครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียว
เหตุการณ์ที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไปนี้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ

ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นป สี่ ในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ

และสิ่งที่น่าสลดใจยิ่งกว่านั้นก็คือ

ดังนั้นชุดนักเรียนเสื้อผ้าต่าง
รวมถึงอุปกรณ์หนังสือที่จะใช้อ่านสอบ

เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
เวลาประมาณบ่ายสองโมงนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ชั้นเดียว

และเด็กหญิงสะสิทรแก้วบัวผันหรือว่าน้องฟ้า

นายสำรานซึ่งเป็นคุณพ่อก็เดินทางไปทำงานต่างจังหวัดค่ะ
ส่วนนางประคองและน้องฟ้าที่คอยช่วยเหลืองานทางบ้านตลอด
ก็ออกไปรับจ้างเฝ้ารถแบ็คโฮล
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ

แต่สิ่งของค่ะที่อยู่ภายในบ้าน

เสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างภายในบ้านทั้งหมด
รวมถึงรถจักรยานยนต์
แล้วก็รถจักรยานคันเก่งที่น้องฟ้าใช้ขี่เป็นประจำ
ก็ไหม้เสียหายทั้งหมดค่ะ
ซึ่งตอนนี้น้องอยู่ในช่วงของการสอบปลายภาค
หลังจากที่เกิดเหตุไฟไหม้ก็ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
แม้กระทั่งชุดนักเรียนที่ใส่อยู่
ก็ได้มาจากเพื่อนร่วมชั้นให้ยืมมาใส่ไปสอบเท่านั้นค่ะ
ส่วนหนังสือเรียนหนังสือที่จะต้องใช้อ่านสอบก็ไม่มี
เพราะว่าถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดค่ะ
เห็นจากภาพแล้วไม่เหลืออะไรจริงคุณผู้ชมครับ
วันนี้เราเชิญน้องฟ้ากับคุณแม่มาพูดคุยกันสดในรายการ

ถึงแม้เหตุการณ์นี้เวลาที่ไฟไหม้บ้านนั้น
ไม่มีคนอยู่ในบ้านแต่ว่าข้าวของเสียหายทั้งหมดเลย
วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแนวทางการช่วยเหลือ
รวมทั้งความเป็นอยู่ของน้องฟ้าและครอบครัวด้วยนะครับ
วันนี้นอกจากทางด้านของน้องฟ้าและครอบครัว
เรายังเชิญทางด้านของท่านผู้มนวยการนะครับ
ทางด้านของคุณอาคมมหามาศครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนรักราช
วันนี้ก็มาอยู่ในรายการกับเราสองคนด้วยนะครับ
รวมถึงน้องฟ้านะคะเด็กหญิงศศิธรแก้วบัวผันนักเรียนชั้นป สี่ โรงเรียนรัฐราชบำรุง
และคุณแม่ค่ะคุณแม่ประคองบุญวัฒน์
คุณแม่ของน้องฟ้านั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะ

สวัสดีครับต้องถามน้องฟ้าก่อน
ชื่อจริงของน้องฟ้าคือเด็กหญิงสาธิธร
แต่เสื้อที่ใส่มาคือเป็นเด็กหญิงนัทรดานุ่มโฉม

ของเพื่อนที่ห้องค่ะ

เพื่อนเขาเอามาบริจาคค่ะ อ๋อ
ของตัวเองนี่คือไฟไหม้หมดแล้วไม่เหลือแล้วใช่ไหมครับ
หนูได้รับบริจาคจากเพื่อนมากี่ชุดคะ?
ก็ประมาณสิบกว่าชุดนะคะ
ก็คือมีทั้งชุดนักเรียนด้วยแล้วก็ชุดชุดอื่นชุดใส่อยู่บ้านด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ

ทั้งอุปกรณ์การเรียนทุกอย่างนี่คือไม่เหลือเลยใช่ไหม

ตอนนี้ความเป็นอยู่ของเราหลังจากเกิดเหตุการณ์กับครอบครัวกับบ้านของเรา

คุณแม่คะบ้านคุณยายที่ต้องย้ายไปอยู่ชั่วคราวตอนนี้

ประมาณสักสองวาค่ะ

แล้วเรื่องอุปกรณ์ข้าวของต่างช่วงนี้
เป็นช่วงสอบปลายภาคของน้องด้วย

ก็ไม่เพียงพอค่ะ

แล้วอย่างหนังสือของน้องที่ต้องอ่านต้องสอบ
คุณแม่เห็นน้องน้องทำยังไงอะคะ

ความเป็นอยู่ของครอบครัวคุณแม่น้องฟ้าคุณพ่อ
ไปอยู่กับบ้านญาติแล้วอยู่กันหลายคน

ก็รู้สึกเกรงใจแล้วก็อึดอัดค่ะ
คืออยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองคือสร้างขึ้นมาใหม่แหละ

ทีนี้รู้ว่าเรื่องราวนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสะเทือนใจ
แต่อยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะวันที่เกิดเหตุ
คุณแม่กับน้องไปดูรถแบ็คโฮล
แล้ววินาทีที่เรารู้ว่าบ้านเราถูกไฟไหม้ตอนนั้น

คือว่าน้องโทรไปบอกค่ะ

บอกว่าพี่พี่คองไฟไหม้บ้านพี่คองหมดแล้ว
จริงเหรอไปดูให้พี่ซิ

วินาทีนั้นนี่คุณแม่นึกอะไรในใจคะ?

เห็นบ้านไหม้ไปหมดแล้วก็ใจเสีย
ใช่คือมาเห็นเราไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหมฮะ

เรารู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ก็รู้สึกเสียใจค่ะ อืม

ไม่ได้บอกค่ะ อืม ด้วยความเป็นเด็กนะฮะผอครับค่ะ

ผมทราบจากครูเมื่อวันที่เจ็ด
มีประชุมที่สำนักงานเขต
ครูก็รายงานว่าบ้านน้องฟ้าถูกไฟไหม้
พอประชุมเสร็จประมาณเที่ยง
ก็ไปถ่ายรูปกับคุณแม่
พอรายงานปุ๊บผมก็เข้าไปที่บ้านเลย
ทีนี้ก็ถ่ายรูปเสร็จก็ส่งลงเฟซบุ๊ก

ทางครูหรือว่าชุมชนชาวบ้านเขาก็ถ่ายรูป
แล้วก็ลงเฟซบุ๊คในเรื่องเพื่อนฝูงอยู่แล้ว
ข่าวสารต่างๆสังคมโซเชียล ก็มีคนโทรศัพท์มา
แล้วก็เอาข้าวของที่รวบรวมได้
หรือผู้มีจิต ทาง เมตตาต่อเด็ก ครับ
ก็เอามามอบให้ที่โรงเรียนบ้างเริ่มต้น
นะครับ อย่างเช่นชุดนักเรียนก็ได้ไปสิบชุดเลยใช่ไหมฮะ อ๋อ ใช่ครับ
แล้วก็ทางโรงเรียนเองผมก็ได้ทำเรื่องรายงานทั้ง
ท่านผอ ผอเขตเมื่อวานนี้ครับ ก็ขออนุญาตท่านว่า วันนี้ขออนุญาตมาที่นี่ ครับท่านก็อนุญาตครับ ค่ะ ค่ะ อืม

แต่ก็ขอมาแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้น้องจะ
ก็คุยกับครูประจำชั้นแล้วว่าเอาไว้วันหลังสอบวันหลัง

ครับเดิมเดิมน้องฟ้าเป็นเด็กที่เรียนระดับไหนฮะ
เรียนระดับ ดี คะแนนเนี่ยระดับสี่ แล้วก็ ลำดับที่ก็หนึ่ง สอง สามประมาณนี้ อืม อื ม

อ่าทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยกระทบกับความรู้สึกของน้อง
แล้วก็มันจะส่งผลอะไรถึงเกี่ยวกับการสอบปลายภาคนี้ด้วยไหมคะผอคะ?
ควรนะครับเรื่องอุปกรณ์ก็ไม่มีเสื้อผ้าก็ไม่มี
แต่การช่วยเหลือในเบื้องต้นก็มีทาง ส่วนบุคคลส่วนประชาชนในเขตพื้นที่
แล้วก็คณะครูที่อยู่โรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงก็มา มามอบให้
แล้วก็ทางชมรมทาง พระสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสจากวัดราชบุรณะจังหวัดพิษณุโลก
เมื่อวานก็มากับชมรมผู้สื่อข่าว ที่พิษณุโลกก็มามอบให้
ความช่วยเหลือก็เริ่มหลั่งไหลเข้าไปบ้างแล้วนะครับ
จากการที่ได้คุยกับครอบครัวคุยกับคุณพ่อคุณแม่รวมถึงน้องฟ้าเอง
ทางครอบครัวต้องการอะไรเป็นพิเศษไหมคะผอ?
ก็ถามเมื่อวานนี้บอกว่าต้องการต้องการบ้านใช่ไหม
สำคัญเลย อืม ฮะคุณแม่ครับวันที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้ ครับ
คุณแม่ให้กำลังใจน้องฟ้ารวมทั้งครอบครัวรวมทั้งตัวเองอย่างไรบ้าง
เราผ่านวิกฤตตรงนี้มาได้จนถึงวันนี้
ก็พยายามไม่คิดอะไรมากค่ะคือความเสียไปแล้วเราคืนไม่ได้
ก็ต้องทำใจ ให้กำลังใจน้องฟ้าว่าเดี๋ยวเราก็มีบ้านใจเย็น
เดี๋ยวแม่จะสร้างให้อะไรอย่างเงี้ยนะ ขอให้เรียนดีๆ ให้กำลังใจเขาอย่างนี้ ครับ
อืม ค่ะ อย่าเสียใจ บอกมอเตอร์ไซค์ที่เสียไปอะไรเงี้ย
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องคิด ให้เราได้เรียน สูงๆอะไรเงี้ย อ๋อ
น้องเขามีอาการซึมเศร้าเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม
เขาสงสารมอเตอร์ไซค์ว่าถูกไหม้อะไรอย่างนี้นะ
แสดงว่าคือที่บ้านเนี่ยไหม้นอกจากไหม้บ้านไหม้รถจักรยานด้วย
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของหนูด้วยเป็นคันโปรดเลยไหมคะ?

หนูบอกคุณแม่ว่ายังไงหลังจากที่รถมอเตอร์ไซคันโปรดของหนูไหม้ไปแล้วเนี่ย
ไม่พูดแต่ลึกแล้วรู้สึกเสียใจ
วันนี้น้องฟ้ามารถปลดทุกข์แล้วให้น้องฟ้าบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าตอนนี้เราต้องการความช่วยเหลืออะไรมากที่สุด

ก็บ้าน บ้าน แล้วก็ชุดนักเรียน

คุณแม่คะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นได้มีการติดต่อหน่วยงานไหนขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนบ้างไหมคะ

ที่ พิจิตรก็มี ค่ะ
ที่ไหนก็จำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสับสนมันคิดอะไรต่ออะไรคิดไม่ออก

เชื่อว่ามีหลายหน่วยที่ต้องการที่จะช่วยเหลือ แล้วก็เรื่องข้อมูลเนี่ยนะคะ
คือเป็นข้อมูลหลั่งไหลเข้ามามากมายเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งหน่วยงานที่จะเป็นเรื่องของการส่งความช่วยเหลือให้กับครอบครัวของน้องฟ้านะคะ
ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณธานินสมบูรณ์สารพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก

ครับ สวัสดีครับ คุณทัศนัยกับคุณอริยาครับ
คุณธานินคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านของน้องฟ้าขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทางพมจังหวัดลงพื้นที่ไปดูแลไปตรวจสอบพื้นที่ แล้วก็ช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ย้ำให้ลงไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ครับเราก็ส่งทีมงานลงไปนะครับ
ลงไปเยี่ยมบ้านนะครับก็พบว่าเอ่อ
บ้านของน้องฟ้านะครับคุณแม่น้องฟ้าเนี่ย
คุณประคองนะครับที่มาที่รายการเนี่ย
ก็ไหม้ไหม้ทั้งหลังนะครับไหม้ทั้งหลัง
แล้วก็ตอนนี้ก็อาศัยอยู่กับทางบ้านคุณยาย

ก็ยังได้อาศัยอยู่กับบ้านคุณยายนะครับ

ก็คือเรื่องของบ้านรวมทั้งชุดนักเรียน
อุปกรณ์การเรียนทางพมมี
ทางการช่วยเหลือเรื่องนี้อย่างไรบ้างไหมครับ

นะครับ นะครับเราก็เตรียมพร้อมนะครับ

เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้โทรนำเรียนทาง
ทางท่านผบนะครับกองพลทหารราบที่สี่นะครับกองทัพภาค
ท่านพลตรีนพรเรือนจันทร์นะครับปรึกษาหารือท่าน
เกี่ยวกับเรื่องของการ ปลูกบ้านให้ให้ใหม่
ครับ อืมค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะ
อยู่ในรายการของเราด้วยนะคะผอคะ
มีอะไรอยากจะสอบถามอยากจะพูดกับทางพมจังหวัดไหมคะเชิญเลยค่ะ ครับ
ก็ คงจะร่วมมือ กันนะครับในเรื่องการระดม ปัจจัย อืม
หรือว่าระดมทรัพยากรที่จะมาช่วยในการสร้างบ้าน นะครับ ครับ
ส่วนทางภาคเอกชนหรือประชาชนทั่วไปนะครับ
หน่วยงานรายการที่เกี่ยวข้อง ก็ถ้า ประสงค์จะมามีจิตเมตตา
ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับซึ่งช่วยเหลือผู้ยากไร้
ซึ่งเป็นเยาวชนอนาคตของชาติเวลาเรียนอีกหลายปี
ตอนนี้อยู่ป .สี่ นะครับ ก็เชิญนะครับ ที่ โรงเรียนรัฐราชบำรุงนะครับ
ซึ่งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง
หรือติดต่อเบอร์ของผมโดยตรง
ได้ครับยังไงต้องขอบคุณคุณธานินแล้วก็ฝากเรื่องนี้ไปยังพมจังหวัดด้วย
ให้ช่วยเหลือครอบครัวนี้โดยเฉพาะเรื่องของบ้านซึ่งสำคัญมาก
เพราะว่าจะกระทบกับเรื่องของการเรียนของน้องด้วย

ครับขอบคุณครับก็คงต้องร่วมกันหลายฝ่ายนะครับ
ก็ช่วยกัน คิดว่า การ ความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ได้ครับ
ก็คงจะช่วยทำให้น้องฟ้ามีบ้านหลังใหม่ได้
ในเวลาอันไม่นานนักนะครับ ครับ
ขอบพระคุณแทนน้องฟ้ากับครอบครัวด้วยครับ

คุณธานินสมบูรณ์สารครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิศนุโลก

ดีใจมากในที่สุดที่จะได้บ้านอยู่

ครับ
ทีนี้ระหว่างนี้ค่ะผอค่ะ
ระหว่างที่รอการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มีการพูดคุยหรือว่าช่วยเหลือน้องฟ้าเพิ่มเติม
โดยเฉพาะเรื่องของเรื่องจิตใจ
มีการพูดคุยแล้วก็เยียวยาทางด้านนี้กับน้องฟ้ายังไงบ้างอะคะ
ในเรื่องเยียวยาในเรื่องของจิตใจก็

หรือพี่น้องที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
ก็ให้ความเอ็นดู

ก็คงไม่มีปัญหาในระบบการช่วยเหลือในโรงเรียน

จะมอบเงินให้ ห้าพัน บาท

ทีนี้ทางท่านผอเขตผู้อำนวยการเขต

ในการเขต พิษณุโลกเขต
ก็คงจะดูสภาพปัญหา

ส่งไปยังหน่วยงานที่เหนือกว่านี้ครับ

เมื่อสักครู่ผู้ใหญ่พมบอกว่าจะมีการสร้างบ้านให้ วันนี้รู้สึกไงบ้างอยาก
คุณใครอะเชิญน้องฟ้าพูดเลยครับ ครับ ก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆที่บริจาคเสื้อผ้าให้ แล้วก็ ขอ อืม

ขอบคุณกำลังใจที่เข้ามาช่วยหนู

ตั้งใจเรียน เอาที่หนึ่งเลยนะ
อะไรคะ อยาก อยากเป็นครู

เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเรียนนะคะ

แล้วก็ลืมในสิ่งที่ผ่านมาก่อนเนาะ

แล้วก็หนูจะได้เป็นคุณครูสมใจนะคะ ครับ

อยากจะขอให้หน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติม
ครับ ขอบคุณทุกๆคน
ที่เข้ามาบริจาคให้ทุกคนเลยค่ะ

ก็ยังมีอีกหลากหลายกำลังใจที่อยากจะส่งให้กับครอบครัวนี้

ผอคะถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมอยู่

ติดต่อช่องทางไหนยังไงได้บ้างคะ ครับ

ก็มีหมายเลขบัญชีธนาคารออมสินนะครับ

ก็เบอร์โทรศัพท์ของผอโรงเรียนนะครับ

ครับเราขึ้นให้ที่หน้าจอให้คุณผู้ชม
เข้ามาช่วยเหลือน้องฟ้าและครอบครัวนะครับ
ซึ่งก็ยังคงรออยู่โดยเฉพาะเรื่องของการก่อสร้างบ้านหลังใหม่นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณทั้งผอ.
รวมถึงคุณแม่แล้วก็น้องฟ้าที่มาร่วมพูดคุยในรายการ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ

ยังมีรอยยิ้มได้อยู่นะครับ ค่ะ